ข้ามไปดูที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ
หลังจากที่เพิ่งจะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมในการกราดยิงที่
หลังจากนี้เนี่ยสวมีการประท้วงกันเลย
เพราะว่าต้องการที่จะให้มีการแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงในการออกพระราชบัญญัติ
ในการควบคุมการซื้ออาวุธปืน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ล้มเหลวมาแล้วค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจากเขตที่ ห้า ของรัฐจอร์เจีย
และนักเคลื่อนไหวที่เรียกร้องสิทธิ พลเรือนในสหรัฐมานานกว่า ห้าสิบ ปี
กล่าวเรียกร้องให้สภามีการพิจารณาร่างกฎหมายการควบคุมปืนอีกครั้ง
เพื่อขยายการตรวจสอบประวัติของผู้ซื้อปืน
ห้ามไม่ให้ผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ก่อการร้ายซื้ออาวุธปืนมาในครอบครองได้ค่ะ
หลังจากที่พูดจบแล้วก็มีการนำเพื่อนสสอีกกว่าหนึ่งร้อยคนนั่งลงกับพื้น

และประกาศเลยด้วยว่าจะไม่ขยับไปไหน
กว่าสภาจะเปิดลงคะแนนรับร่างกฎหมายควบคุมอาวุธปืน
หลังจากที่เมื่อวานนี้สดร้อนเหมือนกัน
วุฒิสภาเพิ่งจะคว่ำร่างกฎหมาย สี่ ฉบับ
ที่มีเนื้อหาสกัดคัดกรองผู้ที่จะซื้ออาวุธปืน

เสนอขึ้นไปสู่สภาสูงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
เพื่อให้มีการลงมติตอบสนองต่อเหตุโศกนาฏกรรม
ที่มีคนร้ายใช้ปืนกราดยิงในเมืองออแลนโดรัฐฟลอริดา
จนมีผู้เสียชีวิตถึง สี่สิบเก้า คนค่ะ